ผมอยากได้สีน้ำเงิน ผมอยากได้สีน้ำเงิน

ผมอยากเห็นผมใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ผมว่าทุกคนอยากเห็นคุณใส่เสื้อสีเหลือง ไม่มีการขิงกันเออ

ผมอยากได้สีไหน มักจะไม่ได้

แต่ตอนนี้ต้องเป็นพี่อาร์มก่อนแล้ว กัน อะพี่อาร์ม ให้ พี่อาร์มจับ ก่อน อ่านะผมจับก่อน
สีหนึ่งอีกสีหนึ่งก็คือสีของพี่จอนนี่ เลือก
ผมดึงเลยผมรู้เลยใช่ไหมว่าผมอยู่สีอะไร

เชียร์
พี่จอนนี่ จอนนี่ สีเหลือง ยอดสี น้ำเงินอยู่สีเดียวกันพี่ พี่จอนนี่อยู่สีเหลืองสีแดง อยู่ผมอยู่ผม

นี้อยากอยู่สีน้ำเงินทั้งคู่
จริง ๆ แล้วทั้งคู่ไม่ได้อยากได้ผมเป็นผู้จัดการทีม

คุณไม่ต้องนึกเขาเคยมีแล้ว ไม่เป็นไรมา เหรอ ให้พี่เกดแล้วก็พี่บอย นับหนึ่ง

เราแย่งกันเลยดีกว่าว่า ไปไหน ได้ โอเคหนึ่งสองสาม
เออ เห็นหรือ เปล่า คุณเห็นหรือเปล่า ไอ้แกมันเล็กอะไม่เห็น ไม่เห็น

สีเหลืองค่ะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวทีมผมเดี๋ยวผมลุ้นพี่ป๋อก็ได้อะ เออ และ และพี่เกด นะคะอยู่ที่ เออ

คุณเกรซด้วยนะครับแหมคุณ โชค ดี ผ่าน ไปตั้งแต่รอบแรกใช่ แล้ว ขอบคุณ ครับ